คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
บอกว่าทนไม่ไหวแล้วขอแชร์ผ่านโซเชียลหน่อย
เธอเจอแบบนี้มาหลายเดือนมาก แจ้งตำรวจแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ครับ
เธอต้องเจอกับอะไรไปดูภาพค่ะ นี่คือหน้าบ้านของผู้หญิงคนนึงนะคะ
อ่าที่ผู้ชายคนนี้มาสำเร็จความไคร้ที่ประตูหน้าบ้านทุกวัน
นั่งยองอยู่เนี่ยนะ คือกำลังสำเร็จความไคร่อยู่ ใช่ค่ะ
แล้วก็นั่งมองเข้าไปในบ้านเธอ อ๋อเขาเป็นประตูลักษณะประตูเหล็กที่ดึงเข้าดึงออกได้
มันมีช่องอยู่แล้วไงฮะประตูเหล็กแบบนี้
แล้วนั่งสำเร็จความไคร้แล้วมองเข้าไปในบ้าน ใครเจอ แบบนี้ก็ต้องหลอนสิคะ โอ้โ ห
แล้วเป็นแบบนี้มาหลายเดือนนะคะครับไม่ใช่ครั้งสองครั้งนะคะเธอก็เนี่ย
เคยเจอแบบนี้ตอนนั้นยังไม่ติดกล้องวงจรปิดเธอก็เลยเอายังไงดี
ได้มีหลักฐานก็ติดกล้องวงจรปิดแล้วก็ได้ภาพมาเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจนะคะ
ก็เป็นท้องที่ของสนปทุมวันแต่ว่าผู้ก่อเหตุถูกขังได้วันสองวัน
ก็ออกมา แล้วมาก่อเหตุอีก ผู้เสียหายบอกว่าแจ้งตำรวจไปหลายรอบค่ะ
ก็บางทีก็พยายามจะไล่จับผู้ชายคนนี้ก็จับไม่ทัน
ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งหนีไปนะคะเธอบอกว่าพ่อกับแม่ของเธออะ
ถึงขั้นที่ว่าไปนั่งคุยกับผู้ชายคนนี้เลยนะครับ
ไปคุยว่าเป็นยังไงป่วยอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมาทำแบบนี้
แต่ไม่ได้ผลค่ะเพราะไม่ได้มากันคนเดียว
วนเวียนกันมาสามสี่คนค่ะโอ้โหสามสี่คนดูตามภาพนะคะ
ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะเธอก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกโซเชียล
ก็มีคนแนะนำเธอว่าย้ายบ้านไหมเธอบอกมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ที่จะย้ายบ้านหนีนะคะ แล้วต้องมาย้ายบ้านหนี
มันต้องมีวิธีจัดการที่มันไม่ใช่ว่าเจ้าของบ้านต้องย้ายบ้านหนีสิ
หรือเอางี้ไหมมีคนแนะนำเธอว่าเลี้ยงหมาแบบดุดุเลย เออ
หรือก็ควรจะแจ้งสอสอในพื้นที่ไหม ใช่ ให้มาช่วยหน่อย
แจ้งตำรวจมันไม่มันยังจับไม่ได้แล้วมันก็วนเวียนมาแตะมือกันมา
หลายคนเหลือเกินเนี่ยก็มีคนแนะนำไปหลายวิธีนะคะ
ล่าสุดเธอบอกว่าเธอไปแจ้งเรื่องนี้กับทางโฆษกกรทม
แล้วก็มีการประสานสอสอเขตปฐุมวันให้มาช่วยดูแล
แล้วก็ประสานต่อไปกับตำรวจอีกทีไปย้ำกันอีกรอบหนึ่ง
เธอก็ทำทุกทางเพราะว่าเป็นหลายเดือนเจอแบบนี้
ทำไมต้องมาแต่หน้าบ้านหลังนี้นะนั่นน่ะสิคือตำรวจก็คงจะดำเนินคดีให้ได้
แต่มันก็อาจจะแบบก็มันก็ได้เท่านี้ใช่ไหมดำเนินคดีได้ตามข้อหารักษณะแบบนี้
ดำเนินคดีเสร็จ จะคุมขังกี่วันเปรียบเทียบปรับกี่วันอะไรก็ปล่อยออกมามันก็มาทำอีก
ใช่ค่ะแล้วก็มีหลายคนด้วยค่ะจับกันไม่หวาดไม่ไหว อืม โอ้โหหวั่นใจสิ
วันนี้ยังทำแบบนี้ไม่กลัวเลยอะ นะคะก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ช่วยดูแลให้หน่อยนะคะ